สิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้ารอดูเพราะว่าวันนี้เป็นตอนจบแล้วค่ะ
ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปราโมท
เพราะว่าวันนี้นะคุณผู้ชมต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นตอนสุดท้ายของชีวิตไอ้แก้ว
ไอ้แก้วเนี่ยคือลูกชายคนเดียวของในแก่น
แกว่นก็เป็นคนที่ยึดถืออุดมการของตัวเองจนอยู่เหนือเหตุผล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องควรไม่ควรแต่นายแกว่นเขาก็ยึดมั่นในอุดมการตรงนี้
จนกระทั่งจะไม่แยกแยะเลยว่านี่มันชีวิตลูกชายตัวเองหรือมันเป็นเรื่องอุดมการ
เพราะฉะนั้นมาลุ้นมาเอาใจช่วยกันว่าสมภารกลางจะช่วยชีวิตเจ้าแก้วได้หรือเปล่า
คืนนี้นะคะตอนสุดท้ายเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
หลังจากจบไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งนะ ตามกันให้ได้ในค่ำคืนนี้นะครับ จ้า